เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่ตอนนี้คุณลิเดียและคุณแมททิวได้กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมกับบอกว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะกักตัวต่ออีกสิบสี่วันนะคะ
และหลังจากนั้นคุณหมอจะนัดไปตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือต้องบอกว่าหลายคนก็ลุ้นล่ะกับคู่นี้นะคะ
ซึ่งพี่ลิเดียเองนะคะได้โพสต์คลิปวิดีโอของพี่ปูพงศิษย์ที่ร้องเพลงปรารถนา
ซึ่งก็อยู่ในอัลบั้มใหม่ของพี่ปูเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทั้งคู่
เราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันค่ะ เลือกเกิดอย่างไร เดียกับแมท ฟังกันสองคนในห้องนะ หากแม้เลือกเกิดเองได้ คนทุกคน เลือกเกิดอย่างไร
ตามใจเขาปรารถนา แต่ตัวฉันนั้นขอตั้งสัจวาจาถึงชาตินี้ชาติหน้าปรารถนาเกิดมาใกล้คุณ
โดยพี่ลิเดียนะคะได้โพสต์คลิปนี้พร้อมกับแคปชั่นว่า
ขอบคุณสำหรับเพลงเพราะและความหมายดีแบบนี้ที่ร้องให้เราสองคนได้ฟังกันนะคะ
รักพี่ปูและครอบครัวมากๆค่ะ

หลังจากที่เธอและสามีออกจากโรงพยาบาล
และท้องฟ้าท่ามกลางแดดจ้า
เหมือนเป็นการจำลองการแห่หน้ามองขึ้นฟ้า
ซึ่งคาดว่าเป็นสิ่งที่เธอและสามีทำไม่ได้
ตอนที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ก็ต้องบอกว่าระยะเวลาที่เธอพักรักษาตัวเนี่ย
ก็นานกว่าสามสิบวันแล้วก็คิดถึงลูกมาก
คิดถึงถึงขั้นที่ว่าให้คุณแม่ส่งเสื้อของน้องดีแลนด์มาให้ดมที่โรงพยาบาลอะคุณขนาดนั้นเลยอะ ใช่

ก็เป็นกำลังใจกับพี่ลิเดียแล้วก็พี่แมททิวด้วยนะคะ